ของผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบแปดปีครับ
เขาต้องการจะไปนวดแผนโบราณนวดบ่านวดคอนี่แหละ
แต่ว่าก่อนนวดนั่งดื่มเบียร์
เสร็จปุ๊บพอพนักงานเรียกถึงคิว
วดไปก็ดื่มเบียร์ไปพนักงานก็นวด
เขาเน้นตรงคอก็เน้นตามที่ลูกค้าบอก
วดไปนวดมามีอาการชักเกร็งปัสสาวะรถกางเกง
น้ำลายฟูมปากช็อกแล้วก็เสียชีวิตคาร้านนวด
เดี๋ยวคุณผู้ชมนะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่สมุทรปราการครับ
ตำรวจภูทรบางแก้วสมุทรปราการเข้าไปตรวจสอบ
ในร้านนวดนะฮะไปพบผู้ชายช็อกหมดสติ
ในร้านนวดแผนโบราณในซอยกิ่งแก้วหนึ่ง
ตะบนราชาเทวะอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรประ
การช่วงค่ำของเมื่อวานครับที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นอาคารพาณิชย์สี่ชั้น
ก็เปิดเป็นร้านนวดนะฮะส่วนที่ห้องนวดเนี่ย
ก็มีอยู่ที่บริเวณชั้นสามซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ช่วยปั๊มหัวใจอยู่นานครึ่งชั่วโมง
นะฮะเพราะว่ามีทางด้านของนายสมชาย
แต่ก็ช่วยไม่ทันนะฮะแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ด้านของนางสาวสุภาวดีมีมะสังอายุสามสิบสามปี
เป็นคนที่นวดให้กับผู้เสียชีวิตบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยผู้ตายนั่งอยู่ข้างล่าง
นั่งดื่มเบียร์คอยอยู่ในช่วงหัวค่ำแล้วก็พอถึงคิวปุ๊บก็ขึ้นมาใช้บริการนวด
ผู้ตายบอกให้เธอนวดที่บริเวณหัวไหล่เน้นย้ำหน่อยที่ไหล่ทั้งสองข้าง
ระหว่างนวดไปด้วยผู้ตายก็นั่งดื่มเบียร์จิบเบียร์ไปนวดไปจิบเบียร์ไป
กระทั่งเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งคนนวดบอกเอ๊ะมันผิดสังเกต
ทำไมร่างกายของผู้ตายนั้นมีอาการชักกระตุกเป็นระยะ
แล้วสักพักหนึ่งก็ปัสสาวะรถกางเกงแล้วก็ชักดิ้นชักงอ
กริ้งตกลงมาที่พื้นห้องน้ำลายฟูมปากแล้วก็ช็อกหมดสติไปเลยครับ
แล้วก็แจ้งกู้ภัยมาปั๊มหัวใจแล้วก็ไม่ทันเสียชีวิตซะก่อน
เมืองต้นสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากภาวะหัวใจวายเฉียบพลัน
ทำให้ช็อกหมดสติแล้วก็เสียชีวิตนั่นเอง

ประกอบกับมีการดื่มเบียเข้าไปแล้วพอมีการจับเส้น
มันก็จะไปกระตุ้น คือมันเป็นเรื่องของการระบบไหลเวียนโลหิต
และยิ่งการดื่มแอลกอฮอลมันคือการขยายหลอดเลือด

มันก็อาจจะเป็นปัญหาเรื่องของเส้นเลือดในเส้นเลือดแตกอะไรแบบนี้ได้เหมือนกัน